อุบัติเหตุปริศนานี้หน่อยนะครับ
อุบัติเหตุที่ว่านี้คือมอเตอร์ไซค์ไปชนราวสะพาน
แล้วก็ร่วงตกลงมาความสูงสิบเมตร

แต่หลังจากนี้ไปจะค่อยไล่เลียงค่ะ
ให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดเลยแต่ละมุม
เอ๊ะมันมีรถต้องสงสัยหรือเปล่า

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปไล่เรียงเหตุการณ์

เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
กับกรณีที่เกิดขึ้นแล้วกู้ภัยเนี่ย

คือนายชัยวัดโพพันธ์วัยยี่สิบสี่ปี
ที่ตกมาจากสะพานข้ามทางรถไฟ

ตรงนั้นมันสูงสิบเมตรคุณผู้ชม

ร่วงลงมาเนี่ยนอนจมกองเลือด

โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช
สุดท้ายคนขี่มอเตอร์ไซค์คนนี้ก็เสียชีวิตนะคะ

ก็เจอมอเตอร์ไซค์ฮอนด้า พี ซี เอ็กซ์ สีแดง

ไฟหน้าแตกแล้วก็มีรอยครูดกับราวสะพาน

รถมอเตอร์ไซค์ของนายชัยวัดผู้ตายเนี่ยนะ

ทีนี้คุณผู้ชมดูหน้าจอไปพร้อมกัน

เดี๋ยวให้ดูกล้องวงจรปิดในมุมแรกก่อน

คันขาวหลังคาเนี่ยนะหลังคาแบบนี้นะ

จอดติดไฟแดงอยู่ตอนห้าโมงสี่สิบแปดนาที

แล้วถัดไปค่ะไปดูตอนห้าโมงห้าสิบเอ็ดนาที
วงจรปิดใต้สะพานเนี่ยจับภาพได้ตอนที่เกิดอุบัติเหตุ
ร่วงหล่นลงมาแล้วนะคะ ทีนี้อีกมุมหนึ่ง
เห็นเป็นมุมระยะไกล จังหวะนี้ค่ะ
ที่ร่วงตกลงมาในวงเขียวแล้วเห็นลูกศรแดงไหม
อันนั้นคือรถขนฟางเนี่ยขับนำหน้ามาแล้วนายชัยวัดกระเด็นลงมาด้านล่างแล้ว
ดูอีกมุมนึงค่ะช่วงรับช่วงลงคอสะพานมา
อันนี้อันนี้อันนี้รถขนฟางนำมานะ แล้วคุณเห็นฟอร์จูเนอร์ข้างหลังใช่ไหม ค่ะ เห็น
ฟอร์จูเนอร์เนี่ยตามมากันชนฝั่งซ้ายหลังฝั่งซ้ายนี่ ใช่ค่ะ ลากลากอยู่แบบนี้
มันหลุดแล้วรวมถึงเนี่ยตอนที่เขาลงมาก็มีกระบะแคบมีกระบะเทาเอาตามมาเนี่ยมีมอเตอร์ไซค์ตามมาอย่างที่เห็นอยู่ในกล้องอะ
แต่คนตายร่วงลงไปแล้วกลางสะพาน
ดูอีกมุมหนึ่งหน่อยค่ะมุมนี้ภาพไม่ค่อยชัด
ฟอร์จูเนอร์ขาวเนี่ยพอลงสะพานแล้วปุ๊บไปจอดจอดอยู่อย่างนั้นนะคุณ
ริมทางชิดซ้ายจอดประมาณเกือบสามนาทีนะ แล้วเขาก็ขับวนกลับไปไปเขตเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี
เดี๋ยวให้ดูกล้องมุมนี้จังหวะนี้ค่ะ จะเห็นเลยว่ากันชนหลังเนี่ยดูสิ ลากชัดมากอะเมื่อกี้
แล้วมันมีคลิปจากกล้องหน้ารถของทีมข่าวที่ไปในจุดที่เกิดเหตุอีกนะนี่นี่อันนี้ ครับ
คลิปของทีมข่าวคุณเห็นอะไรข้างหลังนั้นไหมอะ กันชนหลุด เนี่ย ดูสิลากไปอะแล้วก็ ขับผ่าน เออ นั่นน่ะหลุดแล้วหลุดแล้ว หลุดแต่ไม่ร่วงนะ
ยังลากไปอยู่ นี่แหละค่ะเราเอากล้องวงจรปิดแต่ละมุมมาเราก็เลยอยากรู้ว่า
เฉียวชนกับมอเตอร์ไซค์อยู่กลางสะพานหรือเปล่า
ทำให้คนขี่มอเตอร์ไซค์กระเด็นร่วงลงมาหรือเปล่า
ค่ะแล้วนักข่าวของเรานะตรวจสอบไปที่สพเมืองสุพรรณบุรี
พื้นที่ที่เกิดเหตุค่ะ ใช่เขาบอกว่าคนขับรถฟอร์จูเนอร์คันนั้นน่ะติดต่อ นี่ล่าสุดเลยนะฮะ
ติดต่อจะมาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนบ่ายวันนี้นี่แหละค่ะ
ตอนนี้ก็เลยยังสรุปไม่ได้ไงว่ารถต้องสงสัยฟอร์จูเนอร์คันนี้

หรือเขาอาจจะเป็นผู้เสียหายในกรณีนี้ก็ได้
ก็เดี๋ยวต้องดูค่ะเพราะว่ามันไม่มีรอยชนด้านหน้าไง
มีแต่กันชนด้านหลังที่มันหลุดแบบนี้
อาจจะเป็นมอเตอร์ไซค์ไปชนท้ายเขาหรือเปล่า

เดี๋ยวจะไปเรียกรถคันอื่นที่อยู่ในกล้องวงจรปิด

เพราะว่ามีมอเตอร์ไซค์ตามหลังมามีรถคันอื่นตามหลังมานะ
อาจจะเห็นนะว่าเกิดเหตุการณ์อะไรบนสะพานนะฮะ